ล็อตแรกนะคะห้าแสนหกหมื่นโดสถึงไทยแล้วค่ะ
ตอนนี้มีการเร่งตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะกระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะ
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตามแผนการเดิมที่เคยได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้
แล้วก็ภายในไตรมาสที่สี่ปีนี้ก็จะเข้ามาจนครบ หนึ่งล้านเก้าแสนโดสนะคะ
ส่วนอีกหกล้านแปดแสนโดสจะเข้ามาในไตรมาสหนึ่งปีหน้านะคะ
ก็ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะเข้ามารับวัคซีนไปตรวจคุณภาพ สามถึงห้า วัน
ถ้าผ่านก็จะเร่งกระจายไปสถานพยาบาลต่างทั่วประเทศ
เอาไปฉีดให้กับประชาชนนะคะที่ได้จองเอาไว้นะคะ
นี่แหละค่ะนายแพทย์ภัยบูลเอกแสงสีบอกว่า
จะเร่งกระจายไปสู่เครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนตามโคต้าที่ได้มา
แล้วถ้าหากประชาชนฉีดเข็มสามไปแล้ว
ก็สามารถโอนสิทธิ์หรือรอฉีดเป็นเข็มสี่ได้

คือเรื่องนี้หลายคนในโลกออนไลน์ก็คุยกันนะ
คนเขาฉีดเข็มสามไปแล้วนะคะคือก็เขาถามว่า
ก็สามารถโอนสิทธิ์หรือว่ารอฉีดเป็นเข็มสี่ได้
อย่างที่ในแพทย์ภัยบูลเอกแสงสีบอกนะคะ
แต่การจะรอฉีดอะไรเนี่ยต้องไปดูนะเรื่องของอายุของวัคซีนเนาะ
ใช่ค่ะคือในโลกออนไลน์วันนี้เขาบอกว่า
มีคนแห่กันไปขายสิทธิ์เลื่อนสิทธิ์กันเยอะเลยนะคุณสืบสกุล
เพราะว่าบางรายเขาฉีดไปแล้วสองโดส
เข็มที่สามต้องเว้นระยะห่าง สามถึงสี่ เดือน
ลายก็พบปัญหาที่โอนย้ายสิทธิ์แล้ว
แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปจองวันฉีดวัคซีนได้
เพราะว่าต้องรอให้ดำเนินการก่อน สิบห้า วัน
ก็เลยวันเวลาที่โรงพยาบาลกำหนดนะคะ

มีการเชิญชวนอาสาสมัครฉีดวัคซีนกระตุ้นนะคะ
โดยจะฉีดไฟเซอร์โมเดอร์น่าเข็ม๓
ในปริมาณครึ่งโดสหรือเต็มโดส
มาแล้วหกเดือนในช่วงสิบสองเมษายน
ถึงสามสิบ มิถุนายน อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

แล้วก็ไม่เคยติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาก่อนนะคะ
ก็จะขอตรวจภูมิต้านทานวันที่รับวัคซีน
หลังรับวัคซีน สิบสี่ และ ยี่สิบแปด วัน
เพื่อเปรียบเทียบการกระตุ้นด้วยวัคซีนชนิดต่างกัน

ว่าจะเลื่อนหรือจะอะไรยังไงได้นะครับ